ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นคดีที่มันเป็นเรื่องต่อเนื่องกันแบบ
ไม่น่าเชื่อที่เมื่อวานเราเล่าไป คือมันต้องย้อน ครับ
ตามให้กลับ แม่เก๋แม่เพื่อนพามากลับบ้าน แต่กลายเป็นว่าโดนลุงเสมาลุงของน้องลำดวนอะยิงจนเสียชีวิต ก็จัดงานศพ สามียังโศกเศร้าอยู่เลยแต่กลายเป็นว่าโอ้โหเมื่อวานเล่าว่าสามีของแม่เก๋ถูกกลุ่มวัยรุ่นวิ่งไล่ทำร้ายร่างกาย ครับ อืมครับ

และจมน้ำเสียชีวิตในคลองตรงนี้

วันนี้ขอตอบเลยว่าตำรวจบอกว่ามันไม่เกี่ยวนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยรู้ตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุ
วิ่งไล่จะทำร้ายสามีของแม่เก๋
จนเขาต้องกระโดดลงน้ำจนเสียชีวิต
เรื่องราวมันก็คือมันเหมือนมีคนไปยิงปืน
แก๊ปปืนอะไรในวัดแล้วเสียงมันดัง

แล้วก็ไปฟ้องพ่อฟ้องรุ่นพี่อะไรอย่างนี้

โอ้โห นี่ค่ะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้

ผู้ที่เสียชีวิตก็คือนางสาวสุจิตรา

ถูกลุงเสมายิงใส่สี่นัด
ส่วนคดีที่สองที่มันต่อเนื่องกันในเวลาไล่เลี่ยกัน

ไปคุยกับน้องแตงกวาลูกสาวของแม่เก๋

มีกลุ่มเด็กขี่จักรยานเล่นกัน
ยิงปืนแก๊ปเล่นกันที่วัดแล้วเสียงมันดัง
แล้วมีคนไปบอกว่าเงียบหน่อยไปเล่นที่อื่นได้ไหมครับ
คาดว่ากลุ่มนี้เด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปฟ้องพ่อ
สักพักหนึ่งผู้ก่อเหตุก็คือพ่อของเด็กที่ยิงปืนเล่นกันนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในวัดมากับสองคัน
คันหนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สีดำมีพ่อของเด็กและมีผู้หญิงซ้อนท้าย
คันหนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์สีแดงซ้อนสามกันมา จอดรถปุ๊บเดินเข้าไปแล้วไปถามว่าจะอะไรกันนักหนากับเด็ก หลังจากนั้น ก็ไล่ฟันในจีนคนเจ็บที่นั่งเล่น ครับ
โทรศัพท์มือถืออยู่ด้านนอกสารา ก็วิ่งหนีไป
ผู้ก่อเหตุวิ่งตามไปในสาราในจีนวิ่งหนีทัน
ทีนี้พอไปในสาราไปไล่ฟันในแอปในแอปก็วิ่งหนี
เจอน้ำเจอคลองกระโดดลงน้ำเพื่อหนี ก็เลยจมน้ำเสียชีวิต ครับ โอ้โห
มีเด็กมายิงปืนแก๊ปเล่น แถววัด
แล้วคราวนี้ มันเสียงดังพี่หนูก็เลยบอกว่า
มันเสียงดัง อย่ามาเล่นกันแถวนี้
แล้วคราวนี้เด็กเด็กมันก็น่าจะไปฟ้องพ่อแม่

แล้วคราวนี้พอสักพักหนึ่งเขาก็เข้ามากัน
เข้ามาปุ๊บก็มาฟันพี่ชายของหนูที่ชื่อว่าจีน
กำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแม่ที่ตายแล้ว
แล้วคราวนี้เขาก็แบบตกกระใจว่าอะไรจะมาทำอะไรเขา
เขาก็เลยวิ่งวิ่งหนีไปโดดน้ำปุ๊บ
แล้วพวกนั้นก็วิ่งตามไปดักซ้ายดักขวาเลย
พอไปดักปุ๊บ ลุงหนูก็แบบว่า

คราวนี้เขาบอกมึงอะไรกับเด็กมึงอะไรกับเด็ก
แล้วคราวนี้ลุงหนูก็พูดว่า

เขาก็แบบถ้าขึ้นมาคือต้องโดนเขาแน่
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด

ก่อนเกิดเหตุนะคะจะมีเด็กอยู่กลุ่มนึงสักสาม สี่คน ขับรถ ขับ
ขี่จักรยานแล้วก็เหมือนกับมีการยิงปืนแก๊ปเล่นกัน

ขี่รถวนเล่นกันในซอยแล้วก็มุ่งหน้าไปที่วัด
เดี๋ยวลองดูภาพนี้นิดนึงนะคะจะได้ยินเสียงค่ะ
นี่นะคะจะมีเสียงเสียงยิงปืนแก๊ปอย่างนี้ค่ะ

คือกล้องวงจรปิดมุมนี้จับภาพในจีนคนเจ็บ
ที่ซ้อนรถจักรยานยนต์ออกมาจากวัดนะคะ ครับ
สภาพคือเปื้อนเลือด
ไปสี่สิบวินาทีผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์สีดำ
ตามออกมาแล้วมีผู้หญิงซ้อนท้าย
มีจักรยานยนต์สีแดงอีกคันซ้อนสามกันมา
ดูนะคะนี่ค่ะตามกันมาแบบนี้
จีนคือคนเจ็บอีกคนนึงจากเหตุการณ์นี้ อ่า
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์
นางสาวอุมาพรเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ
ปอกกระเทียมอยู่ระเบียงบ้านริมน้ำ
ได้ยินเสียงคนวิ่งมาข้างรั้วก็พยายามจะมองว่าใคร
เห็นผู้ตายวิ่งมาแล้วหยุดชะงักแป๊บนึง
แล้วคงเหมือนกับไม่รู้จะวิ่งหนีไปทางไหนต่อค่ะ
ตัดสินใจกระโดดลงน้ำไปเลย
แล้วเห็นผู้ชายสองคนตามมาด้วยนะคะ
ตามมาแล้วตะโกนว่ามึงด่าเด็กทำไมมึงด่าเด็กทำไม
แล้วผู้ตายก็ตะโกนขึ้นมาจากน้ำเลยนะว่า
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวแล้วไหว้ไปตามน้ำ
ทีนี้ค่ะก็ตะโกนบอกคนเห็นเหตุการณ์อะ
ว่าเรียกมดให้หน่อยมดคือน้องเธอ
ตอนนั้นผู้ตายไหว้ไปกลางคลองกลางน้ำเหมือนจะหมดแรง

ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วช่วยผมหน่อย
เธอก็บอกว่าไหว้มามาเกาะกำแพงมาเกาะริมระเบียง
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่ไปนะคะ ครับ
ยังยืนอยู่ตรงนั้นเขาเลยไม่กล้าไหว้มาเกาะริมระเบียง
เขาก็เลยต้องลอยตัวอยู่กลางน้ำ
พยุงตัวแบบแทบไม่ไหวน้ำพัดจมหายไปต่อหน้าต่อตาเธอเลยอะ
กลุ่มที่วิ่งตามมาที่ก่อเหตุยังยืนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ
ทีนี้เขาก็พยายามเรียกชาวบ้านมาช่วย
แต่คนก่อเหตุบอกว่ายังไงรู้ไหม
ไม่ต้องช่วยปล่อยมัน
บอกหดหูใจมากนะคะเห็นต่อหน้าต่อตา

ก่อเหตุอะเขาบอกว่ามึงด่าเด็กทำไมมึงด่าเด็กทำไม
ว่าเด็กทำไมฮะเขาเอาท่อนเห็นท่อนอะ
มันเป็นท่อนประมาณนี้ค่ะพี่หนูไม่รู้อะไรนะ
มันเป็นสีดำพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร
แต่ถือข้างซ้ายนะ แต่ข้างขวามันมีถืออยู่ตรง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้แต่ไม่ได้สังเกต
ก็มึงด่าเด็กทำไมแล้วน้องคนที่ตายอะ
เขาก็บอกว่าผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้
น้องก็บอกว่าพี่ ผมไม่ไหวแล้วพี่ผมไม่ไหวแล้วช่วยผมหน่อย
พี่ผมไม่ไหวแล้วหนูก็เลยบอกน้องมาตรงนี้มาตรงเขื่อนตรงนี้

เกาะรังเลยเกาะรังเลยรังมาแล้วน้องเกาะเลย
น้องก็ ปุ๊บลงไปความคือต่อหน้าต่อตาหนูเลย
หนูช็อกพี่หนูหนูหนูรับไม่ได้
หนูหนูคิดในใจว่าทำไมหนูไม่โดดลงไปช่วยเขา
ทำไมหนูไม่ไปช่วยเขาทำไมหนูไม่โดดลงไป
แต่ตอนนั้นหนูคิดว่าเขาว่ายน้ำได้เพราะเขาประคองตัวได้
คุณผู้ชมคะหลังรับศพค่ะก็นำศพของในแอปไปที่วัดดาวคนอง
แล้วก็นิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อนะคะ
คุณแม่คือร้องไห้จุดทูปไหว้เรียกลูกชาย
นำเหรียญมาโปรยระหว่างทางก่อนนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดนครปฐม
สำหรับบรรยากาศพิธีชาปนกิจ แม่เก๋หรือนางสาวสุจิตราภรรยาของในแอป
ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ตั้งแต่เหตุการณ์ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่เล่าไป
ที่มันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องนะคะ ก็มีการเคลื่อนย้ายศพไปศาลาค่ะ
ลูกสาวก็ร้องไห้ตลอดจนเพื่อนต้องเข้าไปปลอบ
ใช่ค่ะก็ต้องไปปลอบนะคะก็นำร่างไปประกอบพิธีชาปนกิจนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนมาร้องเพลงเราและนายส่งดวงวิญญาณค่ะ

สุดท้ายตัวเขาก็ไม่ได้อยู่ในวันนี้

ในส่วนของแอปนะครับ
ญาติได้รับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดธรรมศาลาจังหวัดนครปฐม
หลังจากตอนแรกเนี่ยเคลื่อนมาที่วัดดาวคนองก่อน
เพื่อให้มีการ ชาปนกิจศพ
ฝ่ายของเก๋ภรรยาก่อน
ที่บ้านเกิดนะฮะวัดธรรมศาลาที่นครปฐมนะครับ

แอปเนี่ยนอกจากจะมีอาชีพเป็นช่างทาสี

อยู่ในคณะสิงโตสิทธิ์หลวงพ่อน้อย
วัดธรรมศาลาที่นครปฐม

ที่พยายามช่วยลูกชายจนสุดความสามารถ

แต่ก็แสดงถึงความมีน้ำใจต่อลูกชาย

แม่ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

มายิงปืนแก๊ปทั้งทั้งที่ในวัด
ยังมีคนเข้ามาจัดงานศพกันอยู่

บอกว่าหลังจากที่

แม่ก็รู้สึกไม่ดีมาตลอด

อย่าไปไหนมาไหนคนเดียวแม้เขาจะอยู่
เฝ้าศพภรรยาก็คือ

เมื่อคืนนี้หลังจากไป
ให้ปากคำที่สอนอบุคโล

ของลูกชายลูกชาย

เกิดขึ้นเลยแล้วทำไมต้องมาตาย

แต่ต้องมาถูกไล่ฟันไล่ทำร้าย
จนต้องกระโดดน้ำหนีตายแล้วก็จมน้ำตาย

จะมาบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับแฟนสาวที่วัดที่บ้าน
ว่ายน้ำเก่งขนาดไหน น้ำตรงนั้น พี่เขาเป็นคนที่ดีมาก

ได้สื่อกับเมียเขาได้สื่อกับเก๋

หนูก็บอกมันบอกแอปอย่าไปคนเดียวนะลูกแล้วอย่าอยู่คนเดียว
หนูก็ยังฝากพี่เก๋ว่า
ให้ดูแลลูกผมด้วยนะเพราะว่าแอปมันจะอันตรายกับตัว
หลายสิ่งหลายอย่างก็บอกเขาอย่างนี้
เตือนแล้วก็บอกลูกด้วยว่ากลับมาบ้านกลับเมื่อไหร่
เดี๋ยวแอปเก็บของก่อนแม่เพราะว่าของแอปยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวแอฟจะเก็บของมาอยู่กับแม่ก็พูดอย่างนี้
เออแม่รอนะลูกเพราะหนูรอมาตลอด
พอมาเห็นศพในรูปข่าว มันก็ ใจสลาย
พอมาดูข่าวเห็นเขานั่งนั่งสัมภาษณ์อยู่หน้าเขาก็เศร้าหมอง
เราเห็นสภาพนั้นเราก็ ทำไมมันถึงน่าเศร้าดำเครียดขนาดนั้น
มันไม่โอเคไง เหตุผลมันมันมันไม่ใช่
จากที่ ฟังฟังหรือที่ สู่เขามา
คนตายไปแล้วเขาพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ถึงยังไงก็ให้ถึงที่สุด
ว่ากันไปรูปคดีแล้วก็ขอความเป็นธรรมให้เขาแค่นั้นแหละ
ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นในส่วนของแอปเนี่ยนะฮะ
สนบุคโลได้เรียกคนเจ็บมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เพราะว่ามีคนเจ็บด้วยนะฮะ ค่ะในจีน

โดนทำร้ายคนแรกด้วยใช่ไหม
มีในจีนเยาวชนชายวัยสิบเจ็ดปี
นี่นะครับมาให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจนะครับ
มีที่ปรึกษาทางกฎหมายมาช่วยดูแลเรื่องคดีด้วยนะฮะ
จีนี่ถูกฟันที่มือซ้ายนะครับ
จีนบอกว่าเขากับเพื่อนเนี่ยวันนั้นเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในสาราวัด
จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายปืนแก๊ปดังขึ้นหลายครั้ง
แต่ก็ไม่เห็นว่าในแอปเนี่ยเขาเดินไปต่อว่ากลุ่มพวกนั้นตอนไหนนะ
จนกระทั่งมีกลุ่มวัยรุ่นสี่คนถือมีดตรงเข้ามาหาเข้ามาไล่ฟัน
นี่ฮะโดนเข้าที่มือนี่ฮะเขาก็พากันวิ่งแยกย้ายกันหนี
แล้วก็เป็นไปตามนั้นนั่นแหละ แอปเขาก็วิ่งหนีเหมือนกัน
กระโดดน้ำหนีสุดท้ายเสียชีวิต
ตอนนี้คนก่อเหตุมามอบตัวแล้วห้าคนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ใหญ่สองคนเยาวชนสองคนแล้วก็มีผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะ
แต่ก็มีเยาวชนอยู่ร่วมด้วยก็เลยต้องมีสหวิชาชีพ
มาร่วมสอบปากคำด้วย จากการสอบสวนเบื้องต้น
สาเหตุเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าไม่พอใจที่ผู้ตาย
ไปว่าเด็กของเขา ที่เป็นลูกหลานของเขา
ว่าไปเล่นยิงปืนแก๊ปแถวสลาสวดศพอะไรประมาณอย่างนี้
นี่นะฮะเบื้องต้นเลยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายไว้ก่อน
หลังสอบปากคำเสร็จตำรวจได้นำผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลนะฮะ

เนี่ยเขาใช้เสื้อใช้หมวกปิดบังใบหน้ากันอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว

พ่อมาแล้วก็พาพ่วงมาด้วย

ตัวผู้ต้องหาอย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะมีทั้งเยาวชนมีทั้งผู้ใหญ่
ในส่วนของผู้ใหญ่ฝากขังต่อสารอาญาธนบุรี
ส่วนที่เป็นเยาวชนก็ไปสารเยาวชนและครอบครัว
ตำรวจบอกว่าคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่าเป็นคดีที่อัตราโทษสูง

แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะนายธนพลที่เป็นพ่อเด็กที่ยิงปืนแก๊ป
เขาขอยื่นประกันตัวสารอนุญาตให้ประกันตัวไปนะคะ
หลักทรัพย์ในการประกันตัวก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ต้นเรื่องก็คือพ่อเด็กที่ไปลุยใส่เขาขอประกันตัวไปแล้ว

แล้วเด็กไปฟ้องพ่อฟ้องแม่เนี่ยผมก็พอเข้าใจเด็กนะ
อาจจะเด็กมากเด็กน้อยก็แล้วแต่

พ่อแม่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วไงคะ ใช่ไหม
วิธีทางแก้ปัญหาไม่น่าจะใช่แบบนี้
ไม่ใช่ลูกมาบอกพ่อเขาว่าหนูเนี่ยหนูไปยิงปืนแก๊ปที่วัด
แทนที่จะถามลูกว่าเออไปยิงอีท่าไหนอะลูก

วิ่งไปไล่ฟันเขาจนเขาทั้งเจ็บทั้งหนีตาย